นะครับมีกระแสข่าวว่าน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือสี่ของโลกและมือหนึ่งของไทยนะครับถูกตรวจพบสารต้องห้าม
หลังจากจบศึกแบตมินตันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ
ที่ประเทศจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และมีโอกาสสูงนะครับที่จะถูกตัดสิทธิ์ไป

ซึ่งหากน้องเมย์นั้นถูกตัดสินว่า
ใช้สารกระตุ้นจริงจะถูกลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับกีฬาแบตมินตันถึงสี่ปี
และปรับเงิน สามหมื่น เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ
ที่ประกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบ
เรื่องนี้นะครับทางด้านนายวีรชัยวิภาตวิทย์นะครับรองเลขาธิการสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย
พูดถึงเรื่องนี้ว่าทางสมาคมครับยังไม่ได้รับรายงานการตรวจสอบสารกระตุ้นของน้องเมย์
ซึ่งยังไม่ทราบว่ากระแสข่าวนี้มีมาอย่างไร
เพราะว่าตอนนี้นักแบตมินตันทั้งเจ็ดคนของไทยที่ผ่านไปเล่นโอลิมปิก

ซึ่งหากว่าทางสมาคมนะครับได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว

ทั้งนี้หากเป็นเรื่องจริงคงต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากน้องเมย์นั้นถือว่าเป็นความหวังลุ้นเหรียญโอลิมปิกของไทย
คงจะไม่ยอมให้ถูกตัดสิทธิ์ง่ายแน่นอนนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการของวาด้าและสหพันธ์แบตมินตันนานาชาตินะครับ

เพราะว่าการตรวจสอบและการพิสูจน์ความบริสุทธิ์นั้นใช้เวลานานครับ
และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะมีการจับสลากประกบคู่ในโอลิมปิกนี้แล้ว

เป็นไปตามแผนทุกอย่างนะครับยังยังไม่ได้มี การรับแจ้งรับทราบในเรื่องของที่ว่าน้องเมย์โดนตรวจโดปอะไรเลยนะครับ
ทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติ ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
ผมคิดว่าทางสมาคมก็จะมีการแถลงข่าวนะแต่แต่ณขณะนี้ยังไม่มี ไม่มีการได้รับแจ้งเรื่องราวเหล่านี้เลยนะครับ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก นะครับ
แต่ก็ได้ศึกษาวิธีการเล่นของ Blue Wave มาพอสมควร และหากจับตายสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทยที่มีความครบเครื่องในการจบสกอร์ได้
รวมถึงเล่นตามแผนที่เตรียมมาโดยไม่กดดันตัวเองก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน
ทั้งนี้ครับวิกไวเปอร์สเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเป็นครั้งที่สองนะครับต่อจากปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศจีนเป้าหมายครั้งนี้คือการเข้ารอบสองรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามชมแล้วก็ร่วมเชียร์ชลบุรีบลูเวฟกันนะครับ